จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดเมื่อวานนี้นะคะ
ที่มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ไปประกบยิงคนที่ขับรถ
คุณผู้ชมคะคดีนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าตำรวจได้ออกหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งสองคนแล้วนะคะ
ซึ่งเพราะว่ามือปืนคนที่ก่อเหตุยิงเป็นอดีตสามีของแฟนสาวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนั่นเองค่ะ
จอดอยู่ริมถนนพระรามสี่นะคะได้ยินเสียงปืนคือยิงไปหลายนัดเลย
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้

แต่จริงแล้วช่วงเวลาประมาณตีห้ากว่านะคะ
เป็นภาพจากกล้องติดรถยนต์ของพลเมืองดีค่ะ
บันทึกภาพเอาไว้ได้มีผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ใช้ปืนนี่แหละยิงนายสุวิทย์อนันต์นทีชัยอายุ สี่สิบแปด ปี
เขาขับรถมาแล้วก็นั่งอยู่ในรถค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนพระรามสี่ใกล้ๆกับตลาดคลองเตย
คุณผู้ชมที่ตำรวจใช้เป็นเบาะแสในการติดตามคนร้าย ซึ่งจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุตำรวจพบว่ารถยนต์ของนายสุวิทย์
ถูกยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร ที่กระจกหน้ารถฝั่งคนขับ เจ็ด นัด

มีกระสุนห้านัดถูกร่างกายนายสุวิทย์จนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ซึ่งแฟนสาวที่นั่งรถไปด้วยนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิต
จากการสอบปากคำแฟนสาวของนายสุวิทย์ก็รู้ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ
ลักษณะคล้ายกับนายภูริชการหรือน้ำวงดีเป็นอดีตสามี
เลิกกันไปแล้วประมาณสักปีหนึ่งค่ะ
แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายภูริชการเคยมาขอคืนดี แต่ว่าปฏิเสธไป
ทำให้โกรธแค้นแล้วก็เคยขู่ด้วยเคยขู่เอาชีวิตมาหลายครั้งแล้วนะคะ
หลังเกิดเหตุพลตำรวจรีสมบัติมิลินทจินดาผู้บังคับการศูนย์สืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบานก็ได้เดินทางไปร่วมประชุม
กับชุดคลี่คลายคดีที่สถานีตำรวจนครบาลท่าเรือ ใช้เวลาประชุมนานกว่า สอง ชั่วโมงค่ะ
แล้วก็เชิญตัวคุณแม่ของนายภูริชการมาสอบปากคำด้วย แล้วก็ให้ช่วยประสานตัว
นายภูริชการมาพบตำรวจเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด
ถ้าบริสุทธิ์จริงก็ต้องมาพบตำรวจให้ได้นะคะแต่ว่าล่าสุดศาลก็ออกหมายจับเรียบร้อย
ออกหมายจับนายภูริชการหรือน้ำวงดีอายุ สี่สิบเจ็ด ปีมือปืนที่ก่อเหตุนะคะ
และอีกหนึ่งคนที่ถูกออกหมายจับก็คือ
นายพานุพงศ์จุลาทิพย์คนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ
ข้อหาก็คือร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในที่หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตำรวจจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ